แต่เกมนี้ยากมากนะครับในช่วงครึ่งหลังมีฝนตกลงมาด้วย
เนี่ยครับจังหวะประตูสำคัญสหรัฐเสี่ยงเลยนะครับห้าสิบห้า
โอกาสเจ็บก็มีเหมือนกันแต่ว่าถึงบอลก่อนแล้วยิงลูกนี้
โอ้ถ้าไม่ชนะในเกมนี้โอกาสเข้ารอบยากครับ
แต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยค่อนข้างสดใสครับ
อยู่อันดับสองของกลุ่มเอฟลุ้นเข้ารอบนัดสุดท้าย
ด้วยอันดับสองที่ดีที่สุดนะครับหนึ่งในสามทีม

แล้วก็วันอาทิตย์เจออุณสางก็ไปลุ้นแชมป์กลุ่มครับ
ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยยืนยันว่า
ปัจจุบันสมาคมกีฬาฟุตบอลยังไม่ได้พิจารณาถึงอนาคตของตัวเอง

และยืนยันว่ายังอยากจะทำงานในต่างแดน
แล้วก็อยากพาทีมที่ตัวเองคุมเจอกับญี่ปุ่นบ้านเกิด
หมายสำคัญก็อยากจะพัฒนาฟุตบอลของทวีป

นิชโนบอกกับสมาคมว่าจะเดินทางกลับไทยวันที่ยี่สิบกรกฎาคม
เพื่อสรุปแผนแล้วก็อนาคตของตัวเองนะครับ